เพราะว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยเป็นเด็กวัยเพียงแค่เจ็ดขวบอะค่ะ

คือมีคุณแม่คนนึงเนี่ยปกติแล้วทำงาน
ก็จะฝากลูกเอาไว้กับย่าให้ย่าเลี้ยง
ทีนี้วันหนึ่งกลับมาเห็นลูกมีแผล

ปรากฏว่าถูกลูกเพื่อนบ้านวัยเจ็ดขวบเนี่ย
เอาน้ำมันใส่ในกระป๋องน้ำอัดลม

น้องมีแผลทั่วตัวแบบนี้ค่ะ
เธอก็เลยพาลูกมาร้องที่มูลนิธิปวีนา

ในอำเภอธัญบุรีจังหวัดปฐุมธานีนะคะ
คุณแม่ก็คือนางสิริมาทัพนุษย์ค่ะ
บอกว่าวันนี้อยากมาขอความเป็นธรรม
คือตัวเธอกับสามีเก่าเนี่ยเลิกกัน

ในพื้นที่ตำบลสะแก้วจังหวัดกำแพงเพชร

ขับรถส่งของตามต่างจังหวัด

แต่ว่าส่งเงินให้ลูกทุกเดือนไม่เคยขาด

ไปถึงนี่คุณแม่พังงะเลยตกใจมาก
เพราะว่าลูกชายเนี่ยมีสภาพรอยแผลเป็นเต็มตัว
แต่ที่ผ่านมาย่าไม่เคยเล่าอะไรให้ฟังเลย

ทำไมอยู่ลูกมีแผลเต็มตัวแบบนี้
ย่าก็เลยเล่าให้ฟังนะคะว่า
ตุลาคมที่ผ่านมาปีที่แล้วประมาณสักสี่เดือน

น้องคนนี้ค่ะ ถูกเด็กชายเอกลูกของเพื่อนบ้าน
เอาน้ำมันเบนซินใส่ขวดน้ำอัดลมแล้วก็จุดไฟ

ไฟก็ลุกติดตามตัวน้องวัยสี่ขวบคนนี้
น้องต้องวิ่งหนีไปกระโดดลงอ่างน้ำบริเวณใกล้เคียง

แต่ถึงไฟจะดับแต่มันไหม้ไปแล้วนะคะ

คุณผู้ชมคือแผลมันเยอะมากอะค่ะ
น้องรักษาตัวอยู่เกือบเดือนค่ะประมาณยี่สิบสี่วัน
ขณะที่พ่อแม่ของเด็กชายเอกผู้ก่อเหตุ
ไม่เคยมาเหลวแลหรือยื่นมือมาช่วยเหลือแต่อย่างใด
ที่ร้ายไปกว่านั้นก็คือบอกว่า
จะจ่ายเงินค่าเสียหายให้เท่าไหร่รู้ไหมคะ
บาทบอกว่ามีให้สองร้อย
ถ้าไม่พอใจอยากได้มากกว่านี้ไปฟ้องศาลเอา
ประโยคยอดฮิตเลยนะอยากได้มากกว่านี้ก็ไปฟ้องศาลเอาเอง
ปวีนาหงษกุลประธานมูลนิธิปวีนาบอกว่า
ตกใจมากพอได้ฟังเรื่องนี้ที่ตกใจเป็นเพราะว่า
ผู้ก่อเหตุเป็นเด็กอายุแค่เจ็ดขวบเท่านั้นเองค่ะ
ยังเด็กมากซึ่งมูลนิธิปวีนาก็ได้มอบเงินช่วยเหลือ
นางสิริมากับลูกชายวัยสี่ขวบไปจำนวนนึง
แล้วก็ประสานพันธ์ตำรวจเอกวรชิตจันวง
ผู้กำกับโรงพักเมืองกำแพงเพชรให้ความเป็นธรรมกับคดีนี้ด้วย
และประสานนายธวัชชัยไทยเขียวรองปลัดกระทรวงยุติธรรม
นัดหมายให้เจ้าหน้าที่พานางสิริมากับลูกชาย
ทำเรื่องขอรับเงินเยียวยาผู้เสียหายทางคดีค่ะ
แล้วก็จะประสานกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
เพื่อจะให้การช่วยเหลือครอบครัวนี้ต่อไปด้วย